เมื่อเช้าคุณวรพรอยู่ที่ไหนได้อยู่บนตึกสูงไหม

แต่คนที่เขาอยู่บนตึกสูงเขารับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนกันครับ
ใครรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เมื่อเช้านี้
ที่ใครอยู่ตึกสูงในกรุงเทพมหานครเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับ

บางคนเขาบอกว่าต้องอบพยพพนักงานลงจากอาคารเพื่อความปลอดภัยกันเลยทีเดียว
ก็จะแตกตื่นหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้งนัก
นาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณครับเมื่อเช้า
เกิดแผ่นดินไหวจากนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของเมียนมาขนาด หกจุดศูนย์ ลึก สิบ กิโลเมตร
จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ห่างออกไปประมาณสองร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตร
รับรู้นะครับความสั่นไหวได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรี
หลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับไม่นานเกิดแฮชแท็กแผ่นดินไหว ขึ้น เทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยเดี๋ยวตึกถล่มเหรอ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนนะ ครับ โพสต์คลิป ให้เห็นถึงแรงสั่นสะเทือนพี่พร้อมคือหยิบ
ที่ทำให้ตึกสูงสั่นไหวและมีข้าวของในอาคารก็สั่นไหวไปด้วยเหมือนกัน
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมมีเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน
และพนักงานบริษัทหลายแห่ง รวมถึงนักเรียนในหลายโรงเรียน
วิ่งลงจากอาคารสูงครับหลังจากรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี่ครับ
ความตื่นตนกและโกลหนที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
เพื่อเฝ้าระวังเหตุแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพนักงานของเขา
ท่านผู้อำนวยการกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับเปิดเผยว่า
หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะบนตึกสูง
จะ รับ รู้ แรงสั่น สะเทือนหรือ ไอ้ความสั่น ไหวนั้นน่ะ ได้ ทางกรม ทรัพยากร ธรณีขอรายงานว่า ราชบุรี ราชบุรี นะครับ
เพราะอะไรนะครับ คือมีคำอธิบาย
แต่เบื้องต้นไม่สร้างความเสียหายกับประเทศไทย
แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ประชาชนเนี่ยคลายกังวลนะ ขนาดความรุนแรง
จูดอยู่ที่ประมาณหก หกจุดศูนย์นะครับในเกณฑ์นี้ นะครับ
จะไม่ไม่ทำให้เกิด คลื่นสึนามิขึ้น
โดยระยะทางนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร
ดังนั้นในหลาย ๆ พื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะบนตึกสูง
ก็จะเกิดความรู้สึกสั่นไหวนะครับแต่ในเบื้องต้น
นะครับไม่ สร้างความเสียหายให้กับ

คุณผู้ชมครับผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรณี
ทรัพยากรธรณีเปิดเผยว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้
มีสาเหตุมาจากการเคลื่อนตัวของแนวรอยเลื่อน
สกายในประเทศเมียนมาครับ
กรุงเทพมหานครรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
จากกรุงเทพมหานครนั้นรองรับด้วยชั้นดินเหนียวอ่อน
เมื่อมีแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวจากระยะไกล
จะสามารถขยายคลื่นแผ่นดินไหวได้มากถึงสามเท่า
ส่งผลให้ประชาชนบนอาคารสูงในเขตกรุงเทพมหานคร
นนทบุรีและจังหวัดปฐุมธานี
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ได้
เรื่องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหาย
เนื่องจากตึกสูงที่สร้างนะครับตั้งแต่ปีสองพันร้อย
ตามพรบควบคุมอาคารกำหนดให้ออกแบบ
รองรับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวแล้ว
จึงไม่มีความเสียหายนะครับ
ก็อาจจะรับรู้แรงสั่นไหวแรงสั่นสะเทือนได้เท่านั้นนะครับ

ก็เป็นเรื่องตื่นตนกที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ
จนทำให้ทวิตเตอร์เนี่ยมีแฮชแท็ก
เรื่องของแผ่นดินไหวขึ้นมาติดอันดับเลยทีเดียวนะคะ